บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในโรงพยาบาล
เขาบอกว่าคุณแม่พาลูกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วลูกฮะลูกตัวน้อยเนี่ยชี้ไปที่หัวเตียง
แม่แม่ใครอยู่ตรงหัวเตียงครับแม่
ใครอยู่ไม่มีลูก อยู่กับแม่สองคน

แม่อยู่กับแม่สองคนเหรอ

ชี้ไปว่าใครใครแม่ใคร
ใครอยู่ตรงหัวเตียงแม่งงสิครับ
เนี่ยยังชี้อยู่เลยนะเห็นไหม

คุณแม่ฮะเขาโพสต์คลิปนี้ลงไปในแอปพลิเคชันนะครับ
เนี่ยแล้วก็มีข้อความเอาไว้บอกว่า

แต่มันไม่มีใครจริงอยู่ตรงหัวเตียงนั่นนะครับ
คุณแม่เจ้าของคลิปยังให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมว่าลูกชายของเธอน่ะ

หมอให้นอนแอดมิตรที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ

ในห้องมีอยู่สองเตียงแต่ไม่มีผู้ป่วยคนอื่น
มีแต่ตัวเธอสามีและลูกชาย

แม่ว่างั้นตอนที่นอนเฝ้าลูกชาย
ตัวเธอได้ยินเสียงเตียงมันดังตั้งแต่ในคืนแรก

วันรุ่งขึ้นอยู่ลูกชายชี้ไปที่หัวเตียง
ถามตัวเธอว่าแม่ครับใครใครใคร

ที่เราเคยเล่ากันเนาะเขาบอกว่าเด็กเนี่ยโดยเฉพาะ

จะเห็นอะไรที่เราเองก็ไม่เห็น
แต่ถ้าอธิบายความที่หมอเขาเคยบอกนะเป็นไปได้ว่ามันคือจินตนาการของเด็ก ใช่ไหม
เพราะว่าเขาอาจจะมีจินตนาการอะไรที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้